คนเจ็บเข้ามาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าทำไมคดีของเขามันช้าจังเลยมันไม่มีความคืบหน้าเลย
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่มารับผิดชอบความเสียหายอะไรทั้งนั้น
คือคนเจ็บเขาบอกว่าเขาถูกผู้ชายเป็นวัยรุ่นเจ็ดแปดคน
รุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสรักษาตัวเนี่ยจ่ายค่ารักษาตัวเกือบสองแสน
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วแต่คดียังไม่คืบหน้า
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะคะตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วอะค่ะ
นี่ค่ะคือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ ห้าพฤศจิกายนปีที่แล้ว
วัยรุ่น เจ็ดแปด คนได้มารุมทำร้ายร่างกายจนคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าบาดเจ็บสาหัส
ประเด็นก็คือคนเจ็บบอกว่าก็ผมเนี่ยนะไปสังสรรค์กับเพื่อนคืนวันเกิดเหตุอะ
ปัสสาวะก็เลยลงไปเข้าห้องน้ำจังหวะไปเข้าห้องน้ำไปเจอในฟลุกกับในบอล
สองคนนี้มาหาเรื่องพอออกจากห้องน้ำในฟลุ๊กกับในบอลก็ยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วก็มาต่อยเขาตามคลิป ตัวคนเจ็บบอกว่าผมก็ต่อยสวนไปมั่วๆป้องกันตัวตามสัญชาตญาณ
ในบอลไปเรียกพวกมาอีกมารุมทำร้ายทั้งหมัดทั้งเตะโดนเก้าอี้ฟาดไปอีกนี่ค่ะ
ไปรักษาตัวเนี่ยนะ ที่กระดูกใต้ตาคือแตกเลยนะคะต้องผ่าตัดด่วนค่ารักษาสองแสนได้
จนถึงวันนี้ค่ะ ทางคนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ติดต่อไม่ขอโทษไม่รับผิดชอบอะไร แจ้งความไว้แล้วนะคะที่สภ.คลองหลวงแต่ทำไมคดีมันช้าคนเจ็บเขาบอกแบบนี้ตำรวจบอกว่าสอบปากคำไปห้าคนส่วนอีกสามคนที่
อยู่ในคลิปภาพเนี่ยยังหาตัวไม่เจอ ทีนี้ค่ะทางคนเจ็บบอกว่าก็พยายามไปหา
ข้อมูลด้วยตัวเองนะว่าไอ้สามคนที่ยังหาไม่เจอเนี่ยคือใครอะไรยังไง
ครับ ก่อนหน้านี้มีการนัดคุยกันที่โรงพัก
แต่ว่าทางฝ่ายคนเจ็บบอกว่าไม่ยอมความแน่นอนเรื่องนี้ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอน
ของกฎหมายให้ถึงที่สุด แต่ณเวลานี้จนถึงเวลานี้คือเหตุการณ์
ตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วตำรวจบอกว่าสอบปากคำไปห้าปาก
จะส่งฟ้องศาลสิบห้ามีนาคมแต่คนเจ็บบอกว่ามันช้าเกินไปไหมอะ
แล้วทำไมสอบปากคำไปแค่ห้าคนแล้วคนอื่นที่เหลือที่อยู่ในเหตุการณ์ล่ะ
ก็เลยจะขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะคะ เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับคนเจ็บค่ะนายกันตินัทพฤษอายุยี่สิบสองปี
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย
ตำรวจสอบปากคำคนก่อเหตุไปห้าคน ครับ
แต่คนที่ก่อเหตุจริงจริงตามคลิปภาพเนี่ยมันแปดคน ทีนี้ค่ะ
อีกสามคนที่เหลือเนี่ยทำไมสอบปากคำไม่ได้
ทั้งทั้งที่ทั้งแปดคนเป็นเพื่อนกันหมดอืม
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันหมดแล้วเป็นนักกีฬาด้วย
ทำไมตำรวจสอบปากคำไปแค่ห้าคน ตำรวจเคยนัดไกล่เกลี่ยแล้วรอบหนึ่งนะคะ
แต่คนก่อเหตุไม่สำนึกไม่ขอโทษอะไรเลยทางครอบครัวของคนเจ็บ
เขาก็เรียกค่าเสียหายไปแต่คนก่อเหตุบอกว่าไปว่ากันชั้นศาล
ไม่ยอมจ่ายไม่ยอมรับผิดชอบเขารักษาตัวไปสองแสนกว่าบาท
กลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิตเพราะว่ากระดูกตาแตกเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็เลยมองว่าเอ๊ะคดีมันช้าไปไหม
ทั้งทั้งที่ภาพจากกล้องวงจรปิดตามคลิปภาพที่เราให้คุณผู้ชมดูไป
คนเจ็บบอกว่ามันก็ชัดนะเห็นหน้าคนก่อเหตุชัดเจนทุกคนเลยอะค่ะ
ผมไม่รู้จักคนที่เหลือแต่ว่าผมรู้จักแค่คนที่ต่อยผมคนแรกแค่คนเดียว
เคยเคยมีปัญหากับเพื่อนของเขาแต่ว่าเรื่องมันจบไปแล้วครับ
แต่เหมือนว่าคนนี้เขาไม่ยอมจบกับผมอะไรอย่างนี้ครับ
ว่ามันช้ามากเพราะว่าคือหนึ่งก็คือเรามีหลักฐานที่เห็นหน้าชัดหมดทุกคน
สองเราเราเจอกับห้าคนที่ที่มารุมทำร้ายเราแล้วเพราะว่าตำรวจได้นัดได้นัดมาไก่เกลี่ยรอบแรกแล้วแต่ว่า
แต่ว่าก็ยังไม่สามารถหาอีกสามคนได้
และผู้เสียหายเขาก็กังวลใจอะค่ะ
เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุหรอกนะ
แต่ก็ขับรถสวนกันบ้างอะไรบ้างเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันนะคะ
แล้วผู้ก่อเหตุก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ส่วนตัวคนเจ็บบอกว่าผมเนี่ยไปนอนหยอดน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาลอยู่ตั้งนาน
ผมเนี่ยต้องมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองเกือบสองแสนแล้วแบบนี้ความเป็นธรรมมันอยู่ที่ไหน
ก็ยังเจอกันอยู่ ยังเจออยู่อยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันอย่างนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีนี้ก็แล้วกันนะครับ